ช่วงนี้มีคดีอุ้มรีดเงิน

หลายคดีนะโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นกับนักธุรกิจชาวจีนที่อยู่บ้านเรา

เขาบอกว่าน่าจะมีตำรวจของตมมีส่วนเอี่ยวด้วย
คุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้อาจจะออกหมายเรียกหมายจับเลยด้วยซ้ำ

เพราะว่านี่ล่ามสาวคนหนึ่งที่รับแปลภาษาจีน
เอาเรื่องมาปรึกษากับตำรวจว่าเธอกับเพื่อนชาวจีน
ถูกกลุ่มคนที่แต่งกายคล้ายตำรวจอุ้มตัวเพื่อรีดเงินค่าไทย
โดยล่ามสาวคนนี้ชื่อว่านางสาวนามีแซ่ลี
มาเล่าเรื่องเหตุการณ์ให้ฟังกับตำรวจ

ได้รับการติดต่อจากนายตี้หลุงอายุหกสิบสองปีเป็นชาวจีน

ให้มาหาที่บ้านพักของนายตี้หลุงในซอยประชาสงเคราะห์สอง
เขตดินแดงนะครับในกรุงเทพ
ก็จะพากันไปต่ออายุหนังสือเดินทางและวีซ่า
ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะ
ทีนี้พอไปถึงปรากฏว่ามีเพื่อนชายชาวจีนของนายตี้หลุง

ขับรถยนต์มารับเธอกับนายตี้หลุง
ไปยังที่หมายจะไปต่อหนังสือเดินทาง
แต่พอไปถึงนะคุณปรากฏว่าเอกสารของนายตี้หลุงเนี่ย
มันอะไรนะ ไม่ปกติมันขาดตกบกพร่องอะไรอย่างนี้ครับ

เอกสารนายตี้หลุงทำไมถึงไปต่อวีซ่า
ต่อหนังสือเดินทางไม่ได้ผิดปกติตรงไหนนะครับ
แต่ยังไงก็ตามทั้งนายตี้หลุงทั้งล่ามสาวคนนี้
แล้วก็เพื่อนของนายตี้หลุงก็ขับรถกลับมา
จะมาส่งที่บ้านพักของนายตี้หลุง
เพราะว่าเธอเอารถมาจอดไว้ตามวงจรปิดเมื่อกี้ที่เห็น
แต่ทีนี้พอกลับเข้ามาหน้าบ้านพักในซอยประชาสงเคราะห์สอง
บ้านพักของนายตี้หลุงปรากฏว่าตอนนี้แหละฮะมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
กลุ่มชายชะกันแต่งกายคล้ายตำรวจประมาณห้าคนนะฮะ
ขับรถยนต์มาสามคัน
ก่อนจะอุ้มเธอและนายตี้หลุงขึ้นรถแยกกันไปคนละคัน
โดยมีเพื่อนของนายตี้หลุงขับตามประกบเป็นขบวน
ออกจากซอยบ้านพักทั้งสิ้นรวมสี่คัน
และขับไปวนเวียนอยู่แถวเส้นแจ้งวัฒนะนานเลยคุณ
ตอนนี้เธออยู่ในรถกับชายแปลกหน้าสามคนนะชายเสื้อดำสามคน
แต่งกายคล้ายตำรวจเลยส่วนนายตี้หลุงก็อยู่อีกคันหนึ่ง
บอกว่าตอนอยู่ในรถนะคุณนะ
ตอนอยู่ในรถนะฮะเธอรู้ว่านายตี้หลุง บอกกับเธอมาเล่าให้เธอฟัง
จำนวน หกหมื่น ยู เอส ดี อี
เพื่อแลกกับการปล่อยตัวเป็นอิสระภาพ
หากไม่ยอมจะได้จะต้องรับโทษฐานปลอมแปลงบัตรประชาชน
ส่วนตัวเธอเองนะอยู่ในรถอีกคัน
ก็ถูกกลุ่มคนนั้นที่แต่งกายคล้ายตำรวจ
ซักคอยถามอยู่นั่นรู้จักตี้หลุงได้ยังไงรู้จักตี้หลุงได้ยังไงใช่ไหม

หลังจากนั้นนะคุณเธอก็ถูกส่งกลับจุดเดิม
เท่ากับเหมือนรีดเงินไปแล้วจากนายตี้หลุงไปแล้ว

พอมารู้อีกทีตอนหลังนะคุณนะว่านายตี้หลุงก็เดินทางกลับประเทศจีนไปแล้ว
ทีนี้เธอก็กลัวไงเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะ
กลัวว่าภายหลังมันจะมีการไปเอี่ยวเธอกับคดีอะไรต่างนานานะครับ
บอกว่าแนวทางการสืบสวนพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุที่ล่ามสาว
พลเรือนร่วมอยู่ด้วยคุณ
เป็นนายตำรวจสังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ชั้นศัลยบัตรสามนาย

อยู่ระหว่างการขอหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสี่คน
ล่าสุดนำตัวผู้ก่อเหตุทั้งสามคนมาสอบปากคำแล้ว
ส่วน อีกหนึ่งคน หลบ หนีไปอยู่ ระหว่างการ ขยาย ผลคุณผู้ ชมฮะ นะครับและจากนี้ ขยายผลนะ เพิกถอนคำสั่งจากส่วนที่เหลือทั้งหมดนะ
และขยายผลอีกเรื่องหนึ่งก็คือนายตี้หลุงซึ่งเป็นชาวจีน
แต่ดันมีบัตรประชาชนคนไทยชื่อว่านายสาโรธทองค้าไม้
คุณผู้ชมมีบัตรประชาชนคนไทยได้ยังไงนะครับ
คือเขามาตรวจสอบแล้วว่าจริงนายสารสทองค้าไม้เนี่ย

ไม่รู้ว่านายตี้หลุงมาสวมบัตรประชาชน
เพิ่งไปทำบัตรประชาชนเมื่อวันที่ห้า เมษายนปี หกห้า หรือเปล่า ในส่วนนี้ ในเรื่องการดำเนินการทาง วินัยนะคร
คุณผู้ชมล่าสุดบิ๊กโจ๊กยืนยันแล้วว่า

ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งสี่นายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คดีนี้ตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองมีเอี่ยวจริง

โดยในส่วนของคดีอาญากับตำรวจที่ทำผิด

ทั้งหมดต้องถูกไล่ออกจากราชการ
ไม่ใช่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองพบตรบอกนะฮะ
ว่าต้องถูกไล่ออกจากราชการเลย
เรารวบรวมพยานหลักฐานในการไปขออนุมัติหมายจับทั้งหมดเนี่ย

ก็คือสารวัสสืบสวนบกตมหนึ่ง สองราย

นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนนะครับว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่เสียหายมาก

ทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนอาญา

ส่วนเรื่องนี้ก็จะไม่ได้เอ่อ
ผมก็คุยกับผู้จัดการตมเมื่อเช้านะครับ
ว่าในส่วนผู้บัญชาก็ต้องรับผิดชอบด้วย
เออนะคุณผู้ชมฮะที่ควบคุมตัวไว้ได้สามนาย
เป็นนายตำรวจยศพันธ์ตำรวจตรีในสังกัดบกตมหนึ่ง
ส่วนอีกรายเป็นตำรวจชั้นประทวนในสังกัดสตม.
มันกลายเป็นประเด็นเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ